ถ่ายแบบกับทิกเกอร์ค่ะก็ เป็นแฟชั่นวันแม่ค่ะซึ่ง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

ยังไม่มีค่ะก็มีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อาจจะเพราะเขาสูงมาก
แล้วตอนนี้ค่ะเขาแบบร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วมั้ง
คือใส่ส้นสูงก็ยังแบบ

ตอนนี้ตีกลองตีกลองแล้วก็

เดี๋ยวขอจะเล่นเบสแล้ว
คือจะเป็นทั้งวงเลยคนเดียว

ค่ะแต่ว่าก็จะเล่นในโรงเรียนอย่างนี้
งานโรงเรียนเขาจะเล่นค่ะ

เราเรื่องกิจกรรมนี้ก็ให้ลูกทำเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
เขาก็จะเล่นบาสเก็ตบอลด้วย

ค่ะ ค่ะค่ะ

กับพี่หนุ่มแล้ว อ่าเขาเขาเขาให้ไง
เข้าเรื่องให้ ค่ะ บ่อยไหมหรือว่ามีชวนชวนกันไป ชวนกันไปดูเฉยๆค่ะ ก็ล่าสุดก็
พี่หนุ่มก็ไปที่โคราชค่ะ
ก็ได้

ก็สนใจไหมคะฟุตบอล

แต่ว่าเหมือนกับตอนเด็กเขาสนใจ
แต่ว่าพอเขาเลิกไปสักพัก

มันจะเหมือนกับว่าเทคนิคมันจะ
มันจะไม่เท่าเขาแล้วอะไรอย่างนี้

ค่ะ ใช่ อย่างล่าสุดก็เห็นไปทานข้าวกัน

คุณแม่มะม้ากับมะมี่

ของพี่หนุ่มค่ะก็สนิท

กันถูกคอมากค่ะเขาก็

คนท่านคุยกันสองคน คือบ้านอยู่ใกล้
กันอยู่แล้วอะค่ะเราเป็นแบบพวก
แบบเขตลาดพร้าวอะ เขต

อย่างนี้ก็จะเจอ

กันที่ที่ช้อปปิ้งที่

คุยกันแล้วค่ะมะม้ากับมะมี่สอง
คน ค่ะค่ะคุณ คือเรียกว่ามีโอกาสเจอกันบ่อย

ของกี้ได้เจอกันตอนนี้

กันก็เป็นเพื่อนกัน
กันไปแล้วเรียบร้อย รุ่นรุ่นรุ่นเดียว
กันไงคะ อย่างบรรยากาศเวลาที่แบบพร้อมหน้าพร้อมตาเจอกันเป็นยังไงบ้างครับพี่กี้ เอ่อดี

ค่ะก็เอ่อเพราะว่าเราเรามี

ขึ้นเนี่ย เขาจะไม่
ค่อยได้แบบเจอใครหรือออกไปคุยอะไร

พอพอได้เจอแบบ

บอกกันว่าเออมาแล้วนะเดี๋ยวเราก็คุย
เรื่องละครกันเรื่องแบบสนุกสนานอะไรอย่างนี้เราดูแล้วก็เออปลื้มดีเนอะอะไรอย่างนี้
คือเขาก็ลืมกับเรากันไปเลยเขาก็ไม่ว่า เราก็นั่งมองแล้วค่ะ
กับทางผู้ใหญ่เองเขามีแบบแซวๆหรือแบบฝากฝังกันไหมคะว่าแบบ
อันนี้ไม่ทราบค่ะคงมีละค่ะแต่เขาก็คือเขาคุยกันเองไม่
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุยเรื่องอะไรบ้างแต่มันต้องมีบ้างล่ะค่ะ
เราต้องคุยกันเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่ทราบจริงค่ะ
จริงดู happy สองครอบครัวมันมีแววมี plan อะไรไหมครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวขออัปเดตกันไปเรื่อยแล้วกัน
ว่าแบบอยากจะมีแบบงานแต่งอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้
คือกี้เคยให้สัมภาษณ์ไปนานมากแล้วนะคะ
แต่ว่าก็คือว่า มันจริงแล้วความสุขมันก็อยู่ที่
อยู่ในใจของเราแล้วก็การที่ทุกคนเข้ากันได้ดี

ซึ่งมีงานหรือไม่มีงานจริงมีงานก็ดีแหละ
แต่ว่าถ้าจะมีเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่เล็กนะคะ
เพราะว่าความสำคัญมันอยู่ตรงที่แบบอยู่ที่ตรงใจ
แต่ถ้ามีงานก็คือก็จะไม่ใหญ่เหมือนงานแบบใหญ่โต
คือตอนนี้เราก็จะนึกถึงตรงนี้มากกว่าว่า
คะ เหงื่อออกอีกแล้ว ก็มีคุยกันนิดนิดหน่อยค่ะ

เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆ แสดงว่าทางพี่หนุ่มเองเขาก็ พร้อมแล้ว ในพี่หนุ่ม

คือเขาก็อย่างที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปค่ะ
ก็คือว่า หมายถึงว่าเราก็ไม่ได้คบกันเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีจุดหมายเป้าหมายอยู่ค่ะ
เขาเริ่มเหมือนกับคุยมากขึ้นเรารู้สึกไงบ้าง?

แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยอะไรอย่างนี้
คือรู้สึกดีค่ะให้เกียรติเรา
แล้วก็เป็นคนคือพี่หนุ่มเป็นคนที่ทำอะไร
แล้วก็มีการวางแผนแล้วก็ทำแล้วทำจริงนะคะ
ถ้าจะจัดงานหรือมีงานขึ้นมาเนี่ย
ก็จะเป็นเพราะเราก็คงจะต้องมีแบบผู้ใหญ่มาเป็น
ให้เกียรติกับผู้ใหญ่ได้รับรู้ตรงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเรื่องรายละเอียดอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตไปเรื่อยแล้วกันนะคะ
เพราะตอนนี้คือมันยังอยู่ในขั้นตอนต้นนะคะ
ค่ะ เหมือนตอนนี้เริ่ม plan แล้ว ไม่ไม่เออต้นต้น

ค่ะค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ความรักยิ่งหวานขึ้นเรื่อย

จากรูป คือมันมันมันก็
มันก็เท่าของมันนะคะ
มันก็ไม่ได้เป็นกราฟขึ้นลงอะไรมากมายค่ะ

เขาดูสวีทเขาเป็นคนสวีทไหมคะ

เขาเป็นคนหวานไหมคะ

ล่าสุดเขาทำคลิปให้เป็นไงคะพี่

คือเราไปอัดเพลงเนี่ย
จริงแล้วเราไปอัดเพลงอีกเพลงนึง

เป็นเพลงที่จะช่วยน้ำท่วมนะคะ

ซึ่งกำลังมิกซ์อยู่แล้วก็

ทีนี้มีอีกเพลงนึงที่พี่เอก

อยากจะหมุนเวลาที่กี้ร้องของพี่เจ

ก็ร้องร้องแล้วกี้ก็มาร้องคอรัสนิด

ก็บอกว่าเอาส่งมาเลยพอส่งมาเลยปุ๊บ
เขาก็ใส่รูปใส่อะไร

ดูกันคือยอดวิวก็ไม่ได้เยอะนะคะ

น่ารักมากคือจากใจอะ
คือใจจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ